คุณพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ได้บล็อกการใช้งานของคนร้าย ที่ใช้บัญชีเฟซบุ๊ก
ที่ก่อเหตุกราดยิงที่นครราชศรีมาแล้วนะครับอ่าคนร้ายเนี่ย
ถ้าเข้าไปดูเนี่ยบางข่าวจะบอกว่าอ้าวเฟสปลิวไปแล้วอะไรนี้ก็มี ใช่
มีการบล็อกไปแล้วนะครับ ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ
เพื่อความมั่นคงแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ ใช่
มีการโพสต์ขึ้นแล้วก็บอกว่าแจ้งเตือนบุคคลในภาพ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงที่จังหวัดนครราชศรีมา

ตอนนี้คนร้ายยังอยู่ในพื้นที่ในห้าง Terminal ทเวนตี้วัน โคราชนะคะ
ยังคงก่อเหตุกราดยิงแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ในห้าง
ให้ประชาชนในโคราชแล้วก็ระแวกใกล้เคียงระมัดระวัง
รวมถึงบอกช่องทางในการติดต่อ
อันนี้สามารถให้คนที่ยังติดอยู่ในห้าง
แนะนำว่าให้ส่งข้อความบอกกับทางกองปราบได้

คือคนที่ติดอยู่ในห้าง Terminal ทเวนตี้วันเนี่ย
อย่าเพิ่งโพสต์และแท็กหรือว่าถ่ายรูปอะไรก็ตาม
ว่าอยู่ที่พิกัดไหนตรงไหนหรือว่าภาพคนร้าย ที่อยู่ในห้าง
เพราะถ้าเกิดว่าคนร้ายเห็นเนี่ยคือมีรายงานมา
เราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเขาติดตามโซเชียลอยู่ตลอด
แล้วก็มีรายงานว่าคนร้ายอาจจะรู้พิกัดการซ่อนตัว
ของประชาชนแล้วก็เข้าไปก่อเหตุกราดยิงได้นะคะ อืมครับ อ่า
สถานการณ์ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับที่เราตรวจสอบมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบมาพบว่า
ณขณะนี้นะครับมีผู้ที่เสียชีวิต
จากเหตุจ่าสิบเอกจักรพันธมมาอายุสามสิบสองปี
ก่อเหตุไล่กราดยิงในพื้นที่นครราชศรีมาเนี่ย
สิบสองศพนะฮะแล้วก็มีบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับ
แต่ตัวเลขล่าสุดเข้ามาก็ เป็นสิบหกศพแล้วนะฮะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
ตกลงมีผู้เสียชีวิตสิบหกศพนะครับ
แล้วก็ที่ โรงพยาบาลกรุงเทพนะที่แยกเป็นนะฮะ
ทั้งหมดสิบหกศพ อันนี้เป็นสถานการณ์คนเจ็บอ๋อคนเจ็บ
คนเจ็บคนเจ็บตามโรงพยาบาลถ้าเสียชีวิตเนี่ยสิบหกศพสิบสองศพ
เสียชีวิตสิบสองศพส่วนคนเจ็บเนี่ยถ้าตามโรงพยาบาลเนี่ย
มีมหาราชนครราชศรีมาเนี่ยสิบหกนะ อ่ามีปแพทย์หนึ่ง
กรุงเทพราชศรีมาห้าแล้วก็เซนต์แมรี่สอง
อันนี้คือคนเจ็บที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ มีที่เหลือก็จะอยู่ตามโรงพยาบาลกรุงเทพ
นครราชศรีมาโรงพยาบาลราชศรีมาฮอสพิทัล นะฮะ ข้อมูลก็ยังไม่นิ่งนะครับ
อันนี้เป็นเป็นรายงานล่าสุดนะฮะ ค่ะรวมถึงทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ก็มีการแจ้งงดรับบริจาคเลือดชั่วคราวแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เลือดมีเพียงพอแล้ว
ดังนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่โคราชจะไปบริจาคเลือดก็สามารถไปบริจาคได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
ท่านเป็นห่วงกันเยอะอันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณกันนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาลเพื่อบริจาคเลือดช่วยเหลือคนเจ็บ ยังไงท่านลองโทรศัพท์ไปถามก่อนก็ได้ นะ ค่ะ
ถ้าวันนี้เขาเพียงพอแล้ว พรุ่งนี้ท่านไปบริจาคเอาไว้สำหรับอยู่ในสต๊อกอะไรพวกนี้
อันนี้ก็ได้ ใช่ค่ะเพราะว่าสามารถเดินทางไปพรุ่งนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณแปดโมงครึ่งเลยนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะ อืมครับอ่านี่นะครับ
ท่านเอาโทรศัพท์มือถือของท่านมาถ่ายรูปที่หน้าจอของไทยรัฐนิวโชว์ไว้ก็ได้นะครับ ค่ะ
สายด่วนต่างนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้ก็เป็นเบอร์พื้นฐานอยู่แล้วเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ
สพเมืองนครราชศรีมานะครับศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง ห้า ห้า ห้านะครับ
กองบังคับการกองปราบรามก็หนึ่งหนึ่งเก้าห้านะครับมีรายงานว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็
กำลังลงพื้นที่นครราชศรีมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เป็นเหตุการณ์ที่
ทุกคน ล้วนแต่ภาวนา แล้วก็ อยากให้ทุกคนที่ยังอยู่ในห้าง
ปลอดภัยที่สุด นะฮะแล้วก็สามารถคลี่คลายเหตุการณ์นี้ลงให้ได้โดยเร็ว ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกากว่า จนมาถึงณขณะนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่หน้าจอหยุดโพสต์แชร์เนี่ยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่มีการส่งข้อมูลไปให้คนที่อยู่ในห้าง
เมื่อกี้บอกว่าอย่าแชร์พิกัดว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวคนร้ายจะรู้ตำแหน่งด้วย
แล้วคนที่หลบอยู่ก็อยากให้ปิดเสียงโทรศัพท์ปิดตำแหน่งแจ้งเตือน
อย่าไลฟ์อย่าโพสต์โซเชียล รวมถึงอย่าโทรเข้าไปหาญาติพี่น้องที่อยู่ในนั้น
เราไม่รู้ว่าเสียงโทรศัพท์ของญาติเราจะดังในนั้นหรือเปล่า
แล้วก็อย่าแชร์ข้อมูลขั้นตอนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวคนร้ายจะรู้นะคะ